จากที่เมื่อวานนี้นะครับมีชาวพม่าบางส่วนที่ไม่พอใจคำตัดสินนะครับของศาลในเรื่องคดีฆาตกรรมบนเกาะเต่านะครับที่มีนักผู้ต้องหาเป็นชาวพม่าสองคนและก็ศาลได้ตัดสินประหารชีวิต
จึงทำให้มีชาวพม่าบางส่วนไปชุมนุมกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้ก็ได้นัดชุมนุมกันอีกครั้ง แล้วก็มีชาวพม่าประมาณ ห้าร้อย คนนะครับที่ไปรวมตัวกันที่หน้าสถานทูตไทยในนครย่างกุ้ง แต่ว่าบรรยากาศการประท้วงก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยครับ
ชาวพม่าราว ห้าร้อย คนนะครับซึ่งมีทั้งพระสงฆ์ชาวบ้านรวมถึงตัวแทนจากองค์กรสิทธิมนุษยชน รวมตัวกันอยู่หน้าด้านหน้าสถานทูตไทยประจำนครย่างกุ้ง ตามที่ประกาศนัดหมายกันเมื่อวานนี้นะครับเพื่อแสดงจุดยืนประท้วงทางการไทย หลังศาลจังหวัดเกาะสมุยพิพากษาตัดสินโทษประหารชีวิต นายซอลิน แล้วก็นายเวพิว แรงงานชาวพม่าสองคน ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมนายเดวิดมิลเลอร์ และนางสาวฮันนาวิทเทริชสองนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ
เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อย
โดยผู้ประท้วงบางส่วนก็ได้ชูภาพพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมข้อความร้องขอให้พระองค์ทรงพระราชทานอภัยโทษให้แก่ผู้ต้องหาทั้งสองคน
พวกเขาเชื่อว่าเป็นแพ้รับบาปและหลักฐานที่ใช้ตัดสินคดียังไม่แน่นหนาเพียงพอ
ขณะที่ผู้ประท้วงบางส่วนนะครับได้เขียนข้อความระบุให้คว่ำบาตรสินค้าจากประเทศไทย
และร้องขอให้ช่วยเหลือผู้ต้องหาทั้งสองคน
ตำรวจพม่าก็ได้ตรึงกำลังโดยรอบนะครับแล้วก็พยายามกันผู้ชุมนุมให้ออกห่างจากด้านหน้าสถานทูต
ขณะที่ก่อนหน้านี้ทางการไทยก็ได้ประกาศเตือนคนไทยในพม่าให้ระมัดระวังตัวมากขึ้นด้วย
เรียกร้องให้ทางการไทยมีการตั้งคณะสืบสวนอิสระที่ไม่มีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพื่อตรวจสอบข้อกล่าวหาว่ามีการทรมานจำเลยชาวพม่าทั้งสองคนระหว่างการสอบสวน
เพื่อให้ทั้งคู่ยอมรับสารภาพ
โดยนายพาเทลระบุว่าที่ผ่านมาพบว่าตำรวจไทยมีการใช้วิธีทรมานและวิธีอื่น
ซึ่งเป็นการปฏิบัติไม่ดีต่อผู้ต้องหาเพื่อให้ผู้ต้องหารับสารภาพ
พร้อมแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อการที่ศาลมีคำสั่งตัดสินประหารชีวิต